เอาง่ายเขาว่าจริงเลยภาษาบ้านมักง่ายอะ
ครับ เก๋งออกจากปากซอยบขศกำแพงเพชรค่ะ
คุณผู้ชมแล้วจะไปจุดกลับรถซึ่งห่างกันสักประมาณสี่สิบเมตร
มันห่างแค่นิดเดียวจะไปกลับรถออกจากซ้ายไปขวาทันที
จะไปกลับรถนะคะรถกู้ภัยซึ่งในรถกู้ภัยของโรงพยาบาลอะ
เขามีผู้ป่วยมาด้วยแล้วเกิดอะไรขึ้นดูคลิปนี้ค่ะ
โอ้โห มักง่ายแบบที่พี่ปุ้ยบอกจริงๆฮะ เนี่ยค่ะดอมเห็นไหมปากซอย
นั่นกี่เลนสี่เลนเหรอ ประมาณสี่เลนเออ สี่เลน
สี่เลนรวมที่ไอเลนยูเทิร์นอะสี่ โอ้โห ค่ะ
จะไปกลับรถเลยแล้วรถกู้ภัยของโรงพยาบาลอะ
นำผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลดีนะ
ไม่ทำเขาซวยอะ เห็นไหมคะ
หลบได้ทัน นิดเดียว นิดเดียวเลย
เส้นยาแดงผ่าแปดเลยค่ะคุณผู้ชมเบี่ยงหลบได้ทันนะคะ เราก็เลยไปคุยกับคุณณัฐพลสินภูลนะคะเป็นประธานสมาคมกู้ภัยข่าวภาพกำแพงเพชรค่ะซึ่งเป็นคนขับรถกู้ภัยในวันเกิดเหตุบอกว่า
ตอนนั้นรับผู้ป่วยโรคเบาหวานอาการขั้นวิกฤตด้วยนะ

รีบจะนำตัวผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชร
ขับมาในเลนขวา สัญญาณไฟก็เปิด

พูดง่ายขอทางมาตลอด
เปิดทั้งไฟแล้วก็เสียงขอทางมาตลอด
พอมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะรถเก๋งคันดังกล่าวเนี่ยขับออกมาจากสถานีขนส่งบขสกำแพงเพชรนะคะ
แล้วปาดเข้ามาจะมาเลนขวาเลยเพื่อไปกลับรถทันที
ตอนนั้นคุณนัทพลบอกตกใจมากรีบเบรกเบรกแรงมาก
รถเสียหลักฉลับเล็กน้อยนะคะแล้วเฉียดนิดเดียวจะชนกับรถเก๋งคันนั้นแล้วอะ
เขาก็เลยฝากบอกทุกคนนะคะว่าที่ขับรถเนี่ยขอให้หลีกทางให้รถกู้ภัย
หรือว่ารถพยาบาลที่เปิดไฟขอทางเปิดเสียงขอทางมาด้วย
แล้วจุดนี้จะบอกว่าหลายคนเคยทำอาการพฤติกรรมแบบนี้

เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งนะคะ

เพราะฉะนั้นคุณนัทพลย้ำเลยนะ

แต่ปลอดภัยชัวร์ดีกว่าแบบนี้นะคะ